ดิฉันขอใช้สิทธิอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
และแน่นอนค่ะท่านประธาน ดิฉันจะขออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ซึ่งก็คือนายสุชาติชมกลิ่น
ถึงแม้ท่านจะเพิ่งรับตำแหน่งมาได้ไม่นานแต่ก็เริ่มมีกลิ่นแปลกๆเสียแล้วค่ะ
โดยข้อกล่าวหาก็คือท่านบริหารราชการบกพร่องผิดพลาดร้ายแรง
ปล่อยปะละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ใช้แรงงาน
ดำเนินนโยบายผิดพลาดจนเกิดทำให้มีการลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมาก
สร้างผลกระทบและเป็นเหตุทำให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่สอง
เลือกปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติไม่ดูแลสวัสดิภาพและสวัสดิการของแรงงานอย่างทั่วถึง
ผลาญเงินประกันสังคมซึ่งเป็นหลักประกันเพียงอย่างเดียวของแรงงานในระบบ
ในขณะที่การบริหารราชการในหน้าที่ของตัวเองยังบกพร่อง
กับมีพฤติการสร้างความปลุกปั่นแตกแยกเกียรติชังในหมู่ประชาชน
ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง

ในวันที่ท่านรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งวันแรก
และได้มอบหมายนโยบายหลายอย่างที่พร้อมจะนำทำงานกับทุกหน่วยงานในเชิงรุก
รวมถึงการปราบปรามการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การแก้ไขปัญหาการว่างงานและการเยียวยาให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
แม้ท่านเพิ่งจะรับตำแหน่งมาได้ไม่นานเพียงหกเดือนเท่านั้น
ซึ่งตัวท่านเองก็ขยันสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์ทีเดียวค่ะ
ด้วยการบริหารงานที่บกพร่องหละหลวมละเลยในการจัดการแรงงานข้ามชาติของท่าน
จนเป็นสาเหตุให้ประเทศต้องเจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้
และถึงแม้จะมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นแล้ว
ท่านก็ยังคงแก้ปัญหาผิดๆถูกๆจนต้นตอของปัญหาไม่ถูกนำมาแก้ไข
แถมยังไปทำงานที่ธุระไม่ใช่
ถ้าเป็นพนักงานที่เพิ่งทำงานได้หกเดือนแล้วได้ผลงานแบบนี้ถือว่าไม่ผ่านโปรนะคะ
นับตั้งแต่มีมาตรการล็อกดาวน์ที่มีการสั่งหยุดงานทั้งภาคการผลิตและภาคบริการ
ธุรกิจปิดกิจการกว่า สองหมื่น แห่ง
ส่งผลให้มีการเลิกจ้างขนาดใหญ่
ตัวเลขคงว่างงานสูงเป็นสองเท่า
หรือเกือบเกือบล้านคน
ลูกจ้างหลายคนจนป่านนี้ยังไม่ได้รับค่าชดเชย
การร้องเรียนให้ได้รับสิทธิ์ที่ควรได้รับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากปกติก็ดำเนินการช้าอยู่แล้ว
ยิ่งทำให้ล่าช้าเข้าไปอีก
บางเรื่องยังค้างคาอยู่ที่ศาลก็ต้องเลื่อนต่อไปแบบไม่มีกำหนด
บางคนจนระบาดเป็นรอบที่สองยังไม่ได้กลับเข้าไปทำงานเลย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดเฉพาะตัวแรงงานหนึ่งคนเท่านั้น
แต่ส่งผลกระทบไปถึงครอบครัวพ่อแม่ลูกที่รอความหวังอยู่ที่บ้าน
หลายคนต้องไม่มีเงินจ่ายหนี้สิน ไม่มีแม้แต่เงินที่จะจ่ายค่าเช่าห้อง
งานที่ทำก็กระท่อนกระแท่นได้ทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง
วันไหนทำก็ได้เงินวันไหนนายจ้างสั่งหยุดก็ไม่ได้เงิน
และหากกัดฟันสู้ต่อไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
เพราะอย่างน้อยก็ยังพอมีข้าวให้กิน
ในช่วงชีวิตที่ต้องเจอกับวิกฤตแสนสาหัสแบบนี้
ความหวังเดียวที่อยากจะหวังพึ่งถึงแม้มันจะลิบหรี่เหลือเกิน
นั่นก็คือความหวังจากนโยบายของรัฐบาล
และคนที่ควรเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พอท่านรับตำแหน่งรัฐมนตรีมาก็ได้รีเริ่มโครงการของกระทรวงแรงงาน
เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานที่มีนับแสนนับล้านจำนวนสองโครงการ
คือโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่
โครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่
ใช้งบประมาณไปเกือบเกือบสองหมื่นล้านบาท
ที่ท่านหมายมั่นปั้นมือจะแก้ปัญหาเด็กจบใหม่ตกงาน
โดยรัฐช่วยออกคนละครึ่งกับนายจ้าง
แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าจ้างงานได้แค่เกือบ เจ็ดพัน คนเท่านั้น
ท่านก็แก้เกี้ยวด้วยการแก้เงื่อนไขที่ดิฉันเห็นว่า
ตัวท่านเองเป็นเจ้ากระทรวงแรงงานแท้ๆแต่กลับส่งเสริมให้กดค่าแรงในช่วงวิกฤต เพราะท่านสั่งให้ยกเลิกกำหนดเงินเดือนตามวุฒิการศึกษา
แต่กลับไปให้ใช้การเจรจาต่อรองกันเอง
โดยบอกแค่ว่าไม่ให้ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัด
ซึ่งค่าแรงตามวุฒิเนี่ยก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้ว
กว่าเขาจะจบปริญญาตีจบปวสอ
ไหนจะต้องติดลบเพราะกู้กยศเรียนอีก
ท่านกลับไปต่อลองกันเองแบบนี้

ที่ท่านโม้ว่าจะจ้างงานหนึ่งล้านตำแหน่ง

ที่ท่านว่าในเว็บไซต์ไทยมีงานทำ

มีคนเข้าไปสมัครเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ครั้งเท่านั้น
ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าสุดท้ายแล้วมีคนได้งานทำจากโครงการนี้ของท่านไปกี่คน
เพราะจำนวนคนว่างงานณเดือนตุลาคมเนี่ยมีตั้งแปดแสนคน
แต่สมัครงานตามโครงการของท่านเนี่ยแค่แสนคน
แล้วมันจะคุ้มกับค่าใช้จ่ายในการจัดงานไหมคะ
หนำซ้ำงานภาครัฐเองที่มาประกาศจ้างในงานนี้
กดขี่ค่าแรงเสียเอง
จ้างงานเป็นหมื่นอัตราค่าตอบแทนเพียง ห้าพัน บาทต่อเดือน
ทั้งๆที่ต้องทำงานแปดชั่วโมงต่อวัน
เรื่องนี้ชัดเจนว่าขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงานและค่าแรงขั้นต่ำที่ควรได้รับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแบบไหนกันคะ
นอกจากจะไม่ทักท้วงห้ามปาม
แล้วยังได้สนับสนุนให้หน่วยงานรัฐทำผิดกฎหมาย
และเอาเปรียบลูกจ้างได้ถึงขนาดนี้
แบบนี้แล้วท่านยังสมควรจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานต่อไปอีกเหรอ?
นอกจากนี้ที่มีให้คนสมัครก็เป็นแค่สัญญาจ้าง สิบสอง เดือน
ไม่มีความมั่นคงในอาชีพที่ได้รับเลย
มันคุ้มค่าจริงหรือไม่
สัญญาจ้างแบบนี้ท่านมองว่าเป็นผลดีและควรสนับสนุนแล้วใช่หรือไม่
และท่านเคยคิดไหมคะว่าถ้าหมดสัญญาแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ
สัญญาลักษณะนี้สมัยที่ดิฉันอยู่สหภาพแรงงานเขาเรียกว่าสัญญาทาสค่ะ
เพราะปล่อยให้คนงานโดนเอารัฐเอาเปรียบสวัสดิการอะไรก็ไม่ได้
สุดท้ายแล้วต้องโดนให้ออกตอนครบปีพอดีเพราะนายจ้างจะได้ไม่ต้องจ่ายสวัสดิการตามกฎหมาย
กลายเป็นว่าก็ต้องกลับไปเดินหางานทำใหม่เพราะตกงานเหมือนเดิมวนเวียนอยู่อย่างนั้น
ถ้าท่านตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะรู้เลยว่าการมีงานมั่นคงระยะยาวมีคุณค่าต่อการใช้ชีวิตของประชาชนมากแค่ไหน
เพราะฉะนั้นงบประมาณที่จัดงานใหญ่โตแต่ถ้าแก้ปัญหาแบบขอไปทีไม่ตรงโจทย์และความต้องการของประชาชนที่เผชิญอยู่ ก็ดูเหมือนจะไร้ความหมาย
คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพราะเดี๋ยวไม่นานก็จะว่างลงแล้วค่ะ
ได้แล้วนายสุชาติและรัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะคิดนโยบาย
ช่วยผู้ประกอบการและรักษาการจ้างงาน เยียวยาพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
นอกจากผลักภาระให้ไปเป็นของประกันสังคมที่จะมาเยียวยาช่วยเหลือ
ผู้ประกันตนและนายจ้าง ด้วยการลดเงินสมทบประกันสังคม
และเยียวยาการว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเป็นเพราะคำสั่งปิดกิจการของรัฐ
การที่ท่านมักชอบผลักภาระให้กองทุนประกันสังคมมาช่วยดูแลผู้ประกันตน
จากความผิดพลาดและไร้น้ำยาของตัวเอง ท่านสร้างความเสียหายให้กับกองทุนประกันสังคม
ที่ถือเป็นเงินในอนาคตของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่จ่ายสมทบร่วมกับนายจ้างทุกเดือนทุกเดือน
ทั้งๆที่รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้จ่ายสมทบส่วนน้อย
ความเสียหายแรกที่ท่านสร้างคือการลดเงินสมทบประกันสังคม
ท่านประธานค่ะ ถึงแม้การลดเงินประกันสังคม
จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของทั้งผู้ประกันตนและนายจ้าง
ทำให้พวกเขามีเงินสดมากขึ้น ช่วยค่าครองชีพได้บ้าง
แต่อย่าลืมว่ากองทุนประกันสังคมไม่ใช่เงินของรัฐ
ไม่ใช่เงินงบประมาณแผ่นดิน แต่เป็นเงินที่ลูกจ้างนายจ้างช่วยกันจ่าย
มีรัฐช่วยสมทบมานิดเดียวเองแค่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
แต่พอมีปัญหากลับมาเที่ยวลดเงินสมทบแบบไม่ยอมโปะคืน
นี่มันป้นกันชัดค่ะท่านประธาน
การกระทำเช่นนี้มันกระทบกับความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคมโดยตรง
พี่น้องแรงงานที่ออมเงินไว้หวังว่าจะได้รับบำนาน
ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับไหม โดยเฉพาะพี่น้องแรงงานที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
นี่ไม่แน่ว่าจะยังได้บำนานอยู่ไหมนะคะทั้งๆที่สมทบเงินไปทุกเดือน
ก่อนหน้าท่านมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานเองได้ลดอัตราสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม
โดยลูกจ้างสมทบร้อยละหนึ่งและนายจ้างสมทบร้อยละสี่ในเดือนมีนาพฤษภาหกสาม
ทำให้ประกันสังคมสูญเสียรายได้เข้ากองทุนไปถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
และล่าสุดท่านได้ลดเงินประกันสังคมไปอีกเป็นครั้งที่สอง
ตอนเดือนกันยายนคราวนี้ใจดีลดให้นายจ้างเยอะด้วย
โดยลูกจ้างและนายจ้างสมทบร้อยละสองในงวดเดือนกันยาถึงพฤศจิกาหกสาม
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้เข้ากองทุนไปอีกถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ยังไม่พอค่ะล่าสุดท่านก็ได้ลดเงินประกันสังคมเป็นครั้งที่สาม
โดยลูกจ้างและนายจ้างสมทบร้อยละสามในงวดเดือนมกรา
และต่อมาหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่
ท่านก็ได้ลดการสมทบในส่วนของลูกจ้างอีกเหลือ
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้ของกองทุนไปอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
รวมแล้วการลดเงินสมทบสามครั้ง
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้จากการสมทบไปถึง หกหมื่นแปดพัน ล้าน
หรือเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
โดยเป็นช่วงที่นายสุชาติเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานก็ร่วม ห้าหมื่น ล้านบาท
แต่จนถึงตอนนี้ดิฉันยังไม่เห็นท่านจะมีแผนงาน
หรือมีแนวทางในการคืนเงินสมทบชดเชยให้กับกองทุนประกันสังคม
จากการออกนโยบายลดสมทบของท่านเลย
ท่านกำลังทำให้ผลประโยชน์ในอนาคตของผู้ประกันตนได้รับความเสียหายจากการลดเงินสมทบ
ที่เป็นตัวเร่งทำให้กองทุนประกันสังคมโดยเฉพาะกองทุนชราภาพ
ในอนาคตที่จะต้องขาดทุนอยู่แล้วก็ยิ่งจะทำให้ถังแตกเร็วขึ้นไปอีก

อย่างเช่นน้องที่เพิ่งเรียนจบใหม่และมาเป็นผู้ประกันตน
ถ้าตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี และจ่ายสมทบกองทุนไปเรื่อยๆ
เมื่อเกษียณอายุหรืออายุครบ ห้าสิบห้า ปี
ก็จะไม่ได้เงินบำนานที่ตัวเองจ่ายสมทบไปเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้าถึงวันนั้นขอให้ทุกท่านจำไว้เลยนะคะ
ว่าเป็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้
เป็นผลงานของรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสุชาติชมกลิ่น

ความเสียหายที่สองที่นายสุชาติได้สร้างไว้กับกองทุนประกันสังคม
คือการที่ท่านเอาเงินกองทุนว่างงานไปเยียวยาผู้ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย
เนื่องจากสถานประกอบการถูกปิดคำสั่งจากรัฐ

กองทุนนี้ได้เงินมาจากการสมทบระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง

แต่พอเกิดเรื่องก็มาป้นเงินจากกองทุนนี้
ทั้งที่มันเกิดจากความผิดของรัฐแท้ๆที่ทำให้กิจการต่างๆโดนสั่งปิด
โดยในรอบนี้ท่านใช้ไปแล้วประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท
รวมกับยอดเก่าในระลอกแรกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
แทนที่ท่านจะใช้เงินของรัฐบาลหรือพรกเงินกู้หรืองบกลาง
สำหรับการเยียวยาในสถานการณ์โควิดมาจ่ายเยียวยาผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบ
จากคำสั่งปิดประสานประกอบการจากรัฐ
ที่เป็นผลมาจากความผิดพลาดในการทำงานของท่าน
แต่ท่านกลับมาป้นเงินของผู้ประกันตนมาใช้จ่ายแทนรัฐบาล
ท่านไม่สมควรมาทำแบบนี้เพราะมันไม่ใช่เงินของท่านหรือเงินของรัฐบาล
สรุปแล้วกระทรวงแรงงานของท่านได้นำเงินประกันสังคมมาใช้เยียวยาผู้ประกันตน
และช่วยเหลือผู้ประกอบการไปรวมๆแล้ว แปดหมื่น ล้านบาท
โดยที่ท่านก็ยังไม่คิดที่จะคืนเงินหรือชดเชยให้กับกองทุนประกันสังคมเลย
อยู่เกือบเกือบ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปีงบประมาณ หกสี่
รวมแล้วท่านควรที่จะต้องจ่ายคืนทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่ให้กับกองทุนประกันสังคมเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาทด้วยซ้ำ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมีนโยบายใดๆในการคืน
ท่านทำให้ผู้ประกันตนสูญเสียโอกาสในการที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้น
นอกจากท่านจะไม่คืนเงินกองทุนประกันสังคมแล้ว
ท่านยังกล้ามากที่จะเอาเงินก้อนนี้ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ประกันตนตอนว่างงาน
จัดพิธีรีตองมอบเงินเอาหน้าเสียหยาโจให้เปลืองงบประมาณทั้ง
ทั้งที่มันเป็นเงินของเขาที่สะสมมาไม่ใช่เงินของท่านหรือรัฐบาลแม้แต่น้อย
ดิฉันทราบดีค่ะว่าดิฉันเคยอยู่บริษัทนี้และต่อสู้กับคนงานมานาน
แทนที่ท่านจะเอาเวลาไปหาวิธีช่วยเขาไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ
ช่วยให้เขาได้ค่าชดเชยจากการเลิกจ้างเร็วขึ้น
กลับเอาเงินของคนงานมามอบให้คนงานเพื่อเอาหน้าเสมือนเป็นบุญคุณใหญ่โต
ยังไม่พอค่ะท่านประธาน ช่วงนี้นายสุชาติก็ดูจะขยันเป็นพิเศษ
ต่อมาหลังจากที่รัฐบาลได้ออกนโยบายเราชนะวงเงิน เจ็ดพัน บาท
ให้เป็นเครดิตในแอปเป่าตังค์ไม่ได้เป็นเงินสดแบบครั้งก่อน
และแน่นอนค่ะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็กินแห้วเหมือนเดิม
ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ดิฉันคิดว่าท่านคงปล้นเงินประกันสังคมอีกแล้วแหละ
คงจะไม่ควักเงินจากรัฐบาลหรอก แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะท่านประธาน
ไม่ว่าจะด้วยเสียงประนามสาบแช่งหรือด้วยใกล้ถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตาม
นายสุชาติชมกลิ่นก็ทำงานได้อย่างว่องไวไหลลื่น
เพียงไม่กี่วันก็ปล่อยโครงการมสามสามเรารักกันออกมา
แม่ดิฉันละอยากอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนักเดือนละครั้ง
เผื่อจะมีโครงการอะไรงอกออกมาอีก
โครงการมสามสามเรารักกันซึ่งจ่ายให้เป็นเครดิตในแอปเป่าตังสุดท้าย
ก็ทำได้เพียงแค่เอาไว้ซื้อน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้งประทังชีวิต
เพราะเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านไม่ได้
แถมยังให้อย่างแสนเค็มเพียง สี่พัน บาท
นโยบายนี้ไม่รู้จะช่วยกู้หน้าหรือขายหน้ากันแน่
เพราะนอกจากเค็มในการแจกเงินแล้ว
ยังไม่วายใส่เกณฑ์เงินฝากไม่เกินห้าแสนบาทเข้าไปอีก

ทำงานมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยจะไม่ให้มีเงินเก็บบ้างเลยหรือไง
ขณะนายทหารนายพลรัฐมนตรีบางคน
ทำงานไม่กี่ปียังมีเงินเกิดเป็นร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ
สิ่งนี้ทำให้แรงงานชักไม่แน่ใจเสียแล้วว่า
เป็นเพราะท่านรักแรงงานหรือรักษาเก้าอี้ตนเองไว้กันแน่

ดูเรื่องแรงงานในระบบไปแล้วเรามาดูกลุ่มอื่นกันบ้าง
ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนยกกาดสูง

แต่การแพร่ระบาดกลับมารุนแรงกว่าเดิม
เป็นเพียงเพราะรัฐบาลที่กาดตกเสียเอง
ทั้งเรื่องลักลอบเข้าเมืองของคนไทยที่ไปทำงานที่พม่า
ปล่อยให้มีบ่อนพนันผิดกฎหมาย
ปล่อยให้มีการค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติ
จนทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ครั้งใหญ่
แรงงานข้ามชาติลักลอบเข้าเมือง
ถูกชี้นิ้วตีตาด่าทอว่าเป็นสาเหตุของการระบาดในรอบนี้

นายสุชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ที่ทำงานบกพร่อง หละหลวม
ไม่สนใจการแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติขาดแคลน
ประมาทในเรื่องของการคาดการณ์ความต้องการของแรงงานข้ามชาติ
เป็นแรงส่งธุรกิจค้ามนุษย์ที่นำเข้าแรงงานผิดกฎหมายให้เฟื่องฟู
สุดท้ายเลยได้แรงงานข้ามชาติที่ไม่ได้ถูกตรวจโรค

และแพร่ระบาดต่อจนมีผู้ติดเชื้อไปทั่วบ้านทั่วเมือง
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความผิดของรัฐมนตรีสุชาติยังไง

ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแรงงานข้ามชาติถึงได้ขาดแคลน
ในช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดระลอกแรก
เป็นช่วงที่แรงงานข้ามชาติจำนวนหนึ่ง

พอล็อกดาวน์ปุ๊บก็มีแรงงานข้ามชาติส่วนหนึ่งต้องตกงาน

ส่วนนี้ก็มุ่งหน้ากลับบ้านก่อนที่จะปิดด่านในวันที่ สิบแปด เมษายน
แน่นอนค่ะว่ามีแรงงานข้ามชาติส่วนหนึ่ง
ยังคงตกค้างอยู่ที่ประเทศไทย
แต่ก็มีสถานะเป็นแรงงานเถื่อน
เนื่องจากพอไม่มีงานทำก็ไม่มีนายจ้าง

เกิน สามสิบ วันก็เท่ากับว่าแรงงานกลุ่มนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร

หลังสถานการณ์คลายล็อกดาวน์

มีความต้องการแรงงานเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากหลังการแพร่ระบาดในระลอกแรก
มีแรงงานข้ามชาติหายไปจากระบบสูงถึง หกแสน คน
จากปีหกสองที่มีอยู่สามล้านคน

เหลืออยู่เพียง สองล้านสี่แสนคน
ทำให้เมื่อคลายล็อกแรงงานข้ามชาติจึงขาดแคลน
ทั้งในภาคเกษตรภาคประมงรวมถึงภาคบริการและก่อสร้าง
มีนายจ้างและสถานประกอบการยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการ
จ้างแรงงานข้ามชาติพุ่งไปถึงหนึ่งล้านสองแสนคน
แต่อนุมัติเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน คน
และมีกลุ่มนายจ้างยื่นขอไปที่ประเทศต้นทาง
แต่ยังไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้อีก สี่หมื่นสอง พัน คน
รวมแล้วก็สามารถนำแรงงานกลับเข้ามาแบบถูกกฎหมายได้แค่กว่าแสนคนเท่านั้น
โดยได้ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และอนุญาตให้นำเข้าแรงงานข้ามชาติ
ผู้ประกอบการอยากได้ร้อย ท่านอนุมัติให้เขาแค่สิบ
แล้วแบบนี้จะไม่ให้เกิดปัญหาได้ยังไงคะ
ตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ดิฉันก็ไม่เห็นว่าจะมีการแก้ปัญหาแรงงานขาดแคลนให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างแต่อย่างใด
จะมีก็แค่ท่านได้เซ็นต่อใบอนุญาตให้แรงงานที่ยังอยู่ในประเทศไทย
สามารถทำงานได้ต่อเป็นระยะ
แต่นายสุชาติก็ยังไม่รู้สึกรู้สาว่าระเบิดเวลาลูกใหญ่ของปัญหาแรงงานข้ามชาติขาดแคลนจะมาเป็นประเด็นที่ไล่ล่าท่านอยู่ขณะนี้
เหมือนที่ท่านลืมไปว่าท่านต่อใบอนุญาตทำงานให้แล้ว
แต่ท่านลืมบอกให้กระทรวงมหาดไทยออกประกาศต่อวีซ่าให้ด้วย
หากผู้ประกอบการอยากจะนำเข้าแรงงานให้ถูกกฎหมายนั้น
มีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากมายและมีค่าใช้จ่ายที่สูง
ลำพังก่อนโควิดก็แพงมากอยู่แล้วพอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ท่านประธานดูตามสไลด์นะคะว่าการจะนำแรงงานข้ามชาติหนึ่งคนเข้ามาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
แรงงานข้ามชาติต้องได้รับทั้งหนังสือรับรองว่าเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้
ทั้งหมดนี้ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อแรงงานข้ามชาติหนึ่งคน
แค่ค่าตรวจเชื้อและค่ากักตัวก็ปาเข้าไปเป็นหมื่นแล้ว
นอกจากค่าใช้จ่ายจะแพงแล้วขั้นตอนการนำเข้าก็ยุ่งยาก
ต้องใช้เอกสารมากมายในการกรอก จนต้องจ้างนายหน้ามาดำเนินการให้
ที่นายจ้างต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มอีก สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน
แล้วแต่ว่าจะนำเข้ามากี่คน
ค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นจากค่ากักตัวและค่าตรวจโรค
ท่านก็ไม่คิดที่จะมีมาตรการแบ่งเบาภาระนายจ้างแม้แต่บาทเดียว
ตัวอย่างดีๆก็มีให้ท่านได้เห็นทำไมไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างคะ
อย่างเช่นประเทศไต้หวัน รัฐบาลไต้หวันช่วยนายจ้างออกค่ากักตัว
แรงงานที่นำเข้าถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ไต้หวัน
หรือประมาณสองในสามของค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ของแบบนี้ต้องมาจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานที่มีวิสัยทัศน์ค่ะ

ดิฉันจึงไม่แปลกใจเลยที่นายจ้างเลือกที่จะบริการนายหน้าลักลอบค้ามนุษย์
ค้าแรงงานผิดกฎหมายที่จ่ายเงินน้อยกว่า
ไม่ต้องรอแรงงานกักตัวสิบสี่วัน
ไม่ต้องรอการอนุมัติอนุญาตจากกระทรวงแรงงานที่ต้องเสียเวลารอนานๆเป็นเดือนๆ
ค่าตรวจสุขภาพค่าประกันสุขภาพก็ไม่ต้องจ่าย
โดยที่นายจ้างจ่ายเงินให้นายหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐ
ในการลักลอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทต่อคน
เห็นไหมคะว่าการลักลอบแรงงานเถื่อนมันคุ้มกว่าเห็นเห็น
ดิฉันจะเล่าให้ฟังจากมุมมองของแรงงานข้ามชาตินะคะ
พวกเขาไม่ได้มีทางเลือกแต่พวกเขาคือคนที่ถูกเลือก
เพราะถ้าเลือกไม่ได้ไม่มีใครอยากเป็นแรงงานเถื่อนในประเทศนี้หรอกค่ะ
พวกเขาเล่าว่าจะมีบริษัทนายหน้าจัดการหาแรงงานที่กินค่าหัวคิวแรงงานตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
มีทั้งระบบจ่ายสดและแบบผ่อน เนี่ยมีแบบผ่อนด้วยนะคะเนี่ย
พอด่านมาถึงไทยก็มีนายหน้ามารับช่วงหางานมาให้ทำ
แล้วก็ไม่ได้หางานให้ฟรีๆนะคะ มีค่าหางาน แต่แรงงานข้ามชาติต้องผ่อนเป็นรายเดือน
ในยุคก่อนโควิดมีตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน พอมีโควิดก็แพงขึ้นไปอีก
มีหลายธุรกิจยอมจ่ายเงินค่าหัวคิวและเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อแลกกับการได้แรงงานเถื่อนมาใช้เพราะถูกกว่าเร็วกว่าง่ายกว่า
นำเข้ามาช่วงโควิดนั้นมีขั้นตอนการกักตัว สิบสี่ วัน
เงินภาระค่าใช้จ่ายต่อตัวพุ่งกระฉูด
แน่นอนค่ะว่านายหน้าค้าแรงงานเถื่อนไม่ได้ทำคนเดียว
อย่างที่ได้มีผู้อภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้ว
อดคิดไม่ได้ว่าความยุ่งยากทั้งหมดที่เกิดขึ้น
และไม่มีการแก้ไขปรับปรุงใดๆเลย
มันเป็นเพราะท่านต้องการให้บริษัทในหน้ายังทำมาหากินได้ต่อไป
และสวยก็จะยังอยู่ต่อไป
ลองคิดดูนะคะถ้าขั้นตอนทุกอย่างมันง่าย

แล้วบริษัทนายหน้าจะหากินยังไงอะคะ

ที่ดิฉันต้องมาย้ำเรื่องนี้อีกรอบ
เพราะกระบวนการนี้ที่เอื้อให้ในหน้าค้าแรงงาน
มันทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง
ซึ่งถ้าเลือกได้คงไม่ได้อยากเป็นแรงงานเถื่อนหรอก
ค่าใช้จ่ายค่าหัวคิวที่นายจ้างต้องจ่าย
ก็ไปหักเงินเดือนเอาจากค่าแรงในแต่ละงวดที่ลูกจ้างแรงงานข้ามชาติได้รับ
ปกติค่าแรงก็น้อยอยู่แล้วยังถูกหักอีก

กดขี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ท่านเพิ่งรับตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานได้เพียงไม่นาน
แต่ความผิดพลาดของท่านที่ปล่อยให้แรงงานขาดแคลน
เขาอยากจะนำเข้าแรงงานมาดีเป็นหลักล้าน

สุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้แรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามา
แถมยังเจ้าหน้าที่รัฐเก็บสวยใต้โต๊ะ

แกล้งมองไม่เห็นกันแน่
จนสุดท้ายโป๊ะแตกโควิดแพร่ระบาดอีกรอบ

และได้แพร่กระจายไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ยิ่งกว่าการระบาดในรอบแรก
ความผิดพลาดล้มเหลวของนายสุชาติ
เป็นต้นเหตุหนึ่งของการที่ประเทศ
และเศรษฐกิจต้องอยู่ในสภาวะถดถอยเช่นนี้

แน่นอนค่ะว่าท่านก็ได้พยายามจะควบคุม
การแพร่ระบาดของแรงงานข้ามชาติ

ให้กล้าออกมาเพื่อตรวจหาเชื้อ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา

และเพิ่งปิดรับไปเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง

เพราะเป็นทางเดียวที่ทำให้แรงงานผิดกฎหมาย

แล้วมารับการตรวจโควิด

นายจ้างที่กลัวความผิด
ออกมาลอยแพรลูกจ้างที่ยังผิดกฎหมาย

มีแม้กระทั่งพาไปทิ้ง

หลอกลูกจ้างขึ้นบนรถว่าจะไปทำงาน
แต่สุดท้ายปล่อยเขาทิ้งไว้กลางทาง

แบบนี้เราจะคุมการแพร่ระบาดได้จริงๆเหรอคะ

โดยรอบนี้ต้องจ่ายกับหมื่นต่อแรงงานข้ามชาติ

ท่านตั้งเป้าว่าจะมีคนมาลงทะเบียน

ตัวเลขที่ท่านอ้างว่ามีแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายอยู่ห้าแสนรายเนี่ย
ท่านเอามาจากไหน ทั้ง
ทั้งที่ตอนนี้กระทรวงแรงงานของท่านเอง
ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีจำนวนเท่าไหร่

ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในคนต่างด้าว
ทั้งที่เข้ามาได้รับอนุญาตหรือระยะเวลาอนุญาตสิ้นสุดลง
ซึ่งในขณะนี้ไม่อาจทราบได้ว่าคนต่างด้าวนั้นมีจำนวนเท่าไหร่

ว่าตอนนี้ไม่มีแรงงานเถื่อนอยู่ในประเทศไทยแล้ว
และจะไม่มีการลักลอบนำเข้ามาอีก
เมื่อกี้คุณหมอชลน่านที่เพิ่งพูดไปขออนุญาตที่เอ่ยนามก็ได้บอกไปแล้วว่า
อาจจะมีการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาถึงเกือบเกือบสองล้านคน

ดิฉันเห็นว่านี่คือความล้มเหลวที่ท่านก็ก้มหน้ายอมรับ

และดิฉันก็อยากรู้ว่าหลังจากนี้นอกจากท่านจะเร่งดำเนินคดีกับแรงงานเถื่อนต่อไปแล้ว

เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะคุมโควิดสิบเก้าจริง
ก็ต้องไล่ตรวจโควิดให้หมดไม่ใช่เหรอคะ
ซึ่งมีค่าตรวจตอนแรก สามพัน ตอนหลังเพิ่งลดมาเหลือ สองพันสามร้อย
ที่ท่านอยากให้เขามาอยู่ในระบบก็เพื่อควบคุมโควิดไม่ใช่หรือคะ

แล้วยังให้ส่งผลตรวจได้ถึง สิบหก เมษายน หกสี่นู่น

แล้วแบบนี้จะควบคุมโรคได้จริงเหรอคะ
ดิฉันขอถามจริงๆสรุปว่าท่านนิรโทษกรรมแรงงานข้ามชาติผิด
กฎหมายกันไปเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพื่อควบคุมโควิด

นายสุชาติในฐานะรัฐมนตรีแรงงานต้องเข้าใจว่า
แรงงานข้ามชาติมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยมากแค่ไหน
พวกเขาเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศในยามที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัย
และแรงงานไทยจำนวนลดลงเรื่อยๆ
อย่างที่เมื่อวานท่านนายกได้พูดไปแล้วว่าจำเป็นต่อประเทศ
และที่สำคัญเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา
หลังจากการระบาดใหญ่ที่สมุทรสาครที่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติ
ท่านในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กลับไม่ดูแลแรงงานกลุ่มนี้ให้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกับคนไทย
เลือกปฏิบัติกับแรงงานข้ามชาติอย่างไร้มนุษยธรรม
ตัวอย่างชัดๆเลยค่ะจากการกักตัวแรงงานข้ามชาติในจังหวัดสมุทรสาคร
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดระลอกสองใหม่ๆ
โดยการเอารั้วลวดหนามมาล้อมตลาดกลางกุ้งและชุมชนแรงงานข้ามชาติไว้
หากพบว่าใครติดโควิดก็ให้กักตัวอยู่ที่พักที่ล้อมรั้วไปด้วยลวดหนาม
ไม่ได้ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ถ้าท่านประธานเคยเข้าไปดูตามห้องเช่าของแรงงานเหล่านี้
ท่านประธานจะทราบว่าห้องเช่าเล็กๆที่อยู่กันแบบแออัด เจ็ดแปด คน

ถ้ามีหนึ่งคนในบ้านติดที่เหลือก็ต้องติดพร้อมกันเลยใช่ไหม
ตกลงว่านี่คือวิธีการกักตัวผู้ติดเชื้อที่ถูกต้องเหรอคะ
เราจะลดหรือเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อกันแน่
นอกจากสมุทรสาครจังหวัดอื่น
ก็คุมตัวแรงงานข้ามชาติระหว่างรอผลตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า
ย้ำนะคะว่าระหว่างรอผลยังไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อ
และย้ำอีกครั้งด้วยว่าแรงงานข้ามชาติก็ไม่ได้ลักลอบเข้าเมืองมาทุกคน
แต่กลับมีการนำคนกลุ่มนี้ไปขังรวมกันไว้ในห้องขังอย่างแออัด
ถูกกักขังเสมือนว่าเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์อย่างเราเรา
เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน
ภาพนี้คือภาพการกักตัวของแรงงานข้ามชาติทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
ที่รอการตรวจโควิดที่จังหวัดระนองและประจวบคีรีขันธ์
การกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ใครก็คงยอมรับไม่ได้ค่ะ

แรงงานพวกนี้ก็ควรที่จะได้ปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม
สำหรับพวกเราชาวแรงงานแล้วแรงงานทั้งผองคือพี่น้องกัน
สิ่งที่แรงงานไทยต้องเจอแรงงานข้ามชาติ
ว่าจะเป็นแรงงานพม่ากัมพูชาหรือลาว
ก็ต้องเจอกับความเดือดร้อนไม่ต่างกัน

เพราะว่ารัฐบาลไทยไม่เคยแยแสไม่เคยเยียวยา
และยังกระทำกับพวกเขาเหมือนไม่ใช่คนอีก
แรงงานข้ามชาติก็ต้องการการปฏิบัติที่เท่าเทียมเช่นเดียวกันค่ะท่านประธาน
จากความล้มเหลวและความไร้ประสิทธิภาพในการทำงานของท่าน
ดิฉันก็พอจะทราบได้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใด
ท่านประธานคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้า
สถานการณ์บ้านเมืองของเรามีเรื่องการชุมนุมทางการเมือง

มีการชุมนุมของประชาชนที่ยื่นสามข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล
ต่อมาเมื่อการชุมนุมขยายตัวรัฐบาลทำท่าจะเอาไม่อยู่
จึงเกิดกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มที่สองแสดงท่าทีสนับสนุนรัฐบาลขึ้นมา
หลายครั้งมีการชุมนุมในบริเวณใกล้เคียงกันจนเกิดเป็นการยั่วยุถึงขั้นปะทะ
ส่วนในโลกออนไลน์ก็มีการโจมตีกันด้วยวาทะสร้างความเกลียดชังข่าวปลอม
ทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ชุมนุม โดยเฉพาะฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาล
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลว่าสังคมไทยจะถูกผลักเข้าสู่ความแตกแยกร้าวลึกครั้งใหม่
ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองแบบนี้นายสุชาติชมกลิ่นในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีแรงงาน
ในรัฐบาลที่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคน
แทนที่ท่านจะตั้งอกตั้งใจทำงานของตนเองท่านกลับใช้ความเป็นสสความเป็นรัฐมนตรี
ยุโยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกในสังคม
อยู่เบื้องหลังในการขนคนในเครือข่ายของตัวเอง
มาสร้างบรรยากาศความรุนแรงในการชุมนุมในลักษณะม็อบชนม็อบ
ท่านประธานคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสาม
มีการชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาทุกท่านในที่นี้น่าจะจำกันได้
ในวันที่มีการปะทะกันระหว่างม็อบราษฎรและม็อบเสื้อเหลือง
ซึ่งมีคนในเครือข่ายของนายสุชาติเข้ามาร่วมอย่างมากมาย

ถ้าการชุมนุมในครั้งนี้ไม่เกินเลยไปสู่การใช้ความรุนแรง
ม็อบของประชาชนโดนทั้งการใช้กำลังคุมฝูงชนโดยตำรวจ
แล้วยังโดนขว้างปลาสิ่งของเข้าทำร้ายร่างกายโดยกลุ่มคนที่ใส่เสื้อเหลือง

พอตกค่ำก็ถึงขั้นใช้อาวุธปืนยิงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าสิบห้าคน

พบปลอกกระสุนตกเกลื่อนอยู่ทางฝั่งของม็อบเสื้อเหลืองเต็มไปหมด
แล้วคนก่อเหตุเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรล่ะคะ
ก็คนที่ทำงานให้ท่านที่จังหวัดชลบุรีไงล่ะคะ
อย่างคนแรกคนที่กำลังถือก้อนหินปาใส่ผู้ชุมนุมฝ่ายตรงข้าม
คือทิศหมึกหรือสมชายแน่นิ่ง
เมื่อดิฉันไปส่องไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ท่านหรือ เฟซบุ๊ก การทำงานของเขาแล้ว
ทิศหมึกยังคงทำงานให้กับท่าน
ดูสิคะรูปท่านขึ้นหลาเต็มท้ายรถนะคะ

ซึ่งทำหน้าขึงขังชี้เป้า ให้ทิดหมึกปลาหินใส่ก็คือบังทองหรือหน่องหลังเพชร
ดิฉันอยากให้ท่านประธานดูค่ะว่าวังทองหรือหนองหลังเพชรเนี่ย
อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุการณ์ทำร้ายม็อบราษฎรที่หน้ารัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม คน
คนนี้เป็นทีมงานในสำนักงานของสสสุชาติชมกลิ่น
และยังคงทำงานให้อย่างเปิดเผยหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะดังกล่าว
เดี๋ยวท่านประธานจะไม่เชื่อและท่านรัฐมนตรีจะปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่คนของท่าน
สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเป็นคนในเครือข่ายของท่าน
ดิฉันก็เอามาจากเฟซบุ๊คท่านอีกนั่นแหละค่ะ
รูปด้านซ้ายเป็นรูปภาพกิจกรรมการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ปรากฏรูปของบังทองหลังเพชรและแก๊งหลังเพชรซอยเก้า
ถ่ายรูปร่วมกันกับสจตีสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์
คนกลุ่มนี้ก็คือลูกน้องของสจตีค่ะ
ซึ่งสชสีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน

สจตีเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสสุชาติชมกลิ่นนั่นเอง
ซึ่งท่านเองก็โพสต์เฟซบุ๊กมอบหมายให้ไปทำงานแทนท่านอยู่บ่อยๆ

เห็นได้เลยเนี่ยว่าม็อบเสื้อเหลืองได้มีอภิษฎ
สามารถใช้พื้นที่ในหน่วยงานทหารได้ด้วยนะคะ
คนนี้ได้ชื่อว่าเต้ซ่าซอยเก้าหรือกลุ่มหลังเพชรซอยเก้า
ในภาพก็เห็นได้ว่าเคยไปร่วมงานถ่ายภาพกับท่าน
ให้กระเช้ากำนันเผือกและคนสนิทและผู้ติดตามของท่าน
ก็เป็นการนำม็อบเสื้อเหลืองอยู่ที่ชลบุรี
เมื่อดิฉันขุดคุยลึกเข้าไปอีกพบว่า
เตซ่าซอยเก้ามีสายสัมพันธ์อันดีกับกำนันเข็ก
ที่มีความสนิทสนมถ่ายรูปคู่กันอย่างใกล้ชิด
ท่านดูเอาแล้วกันค่ะว่าสนิทสนมกันขนาดไหน
ถึงกับให้นายสุชาติมาประดับขีดกำนันให้

คดีทำร้ายและยิงผู้ชุมนุมราษฎรบาดเจ็บที่หน้ารัฐสภา
จนถึงบัดนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจในการหาตัวผู้กระทำผิด
ทั้งๆที่ผู้เสียหายก็ได้ออกมาแจ้งความก็แล้ว
ปลอกกระสุนกกตกอยู่เต็มเกลื่อนพื้นถนนก็แล้ว

กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้านั่นเป็นเพราะ
ว่าที่ผู้ต้องสงสัยเป็นคนของรัฐมนตรีใช่หรือไม่
จากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่า
ท่านมัวแต่ไปใช้คนและเครือข่ายของตัวเอง
สนับสนุนการสร้างความขัดแย้งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
โดยที่ท่านไม่ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
จนนำไปสู่การจัดการแรงงานที่ล้มเหลว
สร้างความเสียหายกับกองทุนประกันสังคม
พูดง่ายๆท่านเป็นรัฐมนตรีแรงงาน
แต่ท่านมัวเอาเวลาไปสนับสนุนม็อบ จัดม็อบชนม็อบ
จนงานการในหน้าที่ตัวเองเละเทะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องแรงงานไปทั่วประเทศไทย
ท่านไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีของพี่น้องแรงงานทุกคนได้
ท่านบกพร่องต่อหน้าที่ในการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ล้มเหลว
ดิฉัน จึงไม่สามารถที่จะไว้วางใจ ให้นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไปได้แต่แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ